เรื่องของรายได้ของภาพยนตร์สัปเหร่อนี่ก็ต้องบอกว่า
ทำให้มีกำลังใจในหมู่คนทำภาพยนตร์นะคะ
รวมถึงวงการหนังไทยนะคะ
เพราะว่าต้องบอกว่าจนถึงวันนี้เนี่ยรายได้ของภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อเนี่ย
ทั่วประเทศทะยานไปอยู่ที่หกร้อยล้าน
แล้วคุณผู้ชมคะขึ้นแท่นหนังไทยที่ทำรายได้มากที่สุดในรอบสิบปี
ชื่นใจแทนคนทำนะคะ
เพราะว่าคนก็ยังหลั่งไหลไปดูกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคุณกาย
เข้าฉายตั้งแต่ห้าตุลาคมตั้งแต่ต้นเดือน
ล่าสุดเข้าสู่สัปดาห์ที่สี่กระแสยังไม่ตกอะนะคะ
ล้านทั่วประเทศ หนังไทยที่ทำรายได้มากที่สุดในรอบ สิบ ปีนะคะ
เมื่อคืนนี้นายกก็ไปดูกับคุณอุ้งอิ๊งใช่ไหมคะ
แล้วก็ถ่ายรูปกับคุณต้องเตภูมิกับด้วย
นายกให้สัมภาษณ์บอกว่าสนุกเป็นภาพยนตร์ที่สนุก
เรื่องการใช้ภาษาเรื่องชีวิตความเป็นอยู่
สิ่งเหล่านี้เชื่อว่าจะทำให้คนรู้ซึ้งถึงวัฒนธรรมของไทยได้ดีขึ้น
ยินดีสนับสนุนผู้กำกับที่มีฝีมือให้มาช่วยผลักดันเรื่องของภาพยนตร์นะคะ
แล้วก็เรื่องของการสนับสนุนที่อยากให้เอาหนังไปเฉิดฉายในเวทีแสดงหนังโลก
ก็ติดอยู่ก็คือพรบเซ็นเซอร์
ก็เป็นอะไรที่ต้องใช้คำว่าอาจจะล้าสมัย
ต้องปรับปรุงให้เข้ากับสมัยใหม่หน่อย
จะได้มีการแสดงเรื่องความคิดสร้างสรรค์ได้ดีขึ้นค่ะ เมื่อคืนดูหนังก็ดีนะ
ครับเพราะว่าก็เป็นสถานที่สนุกแล้วก็ ผมเชื่อว่าเรื่องของ อาชีพ ที่หลายๆคนไม่รู้จัก นะครับอย่าว่าแต่
ให้มีเวทีในการที่จะแสดงความสามารถได้

ตอนที่ก่อนที่จะเข้าไปดูหนังเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าหยกนะคะที่โรงหนังนี้หยกก็ไปด้วยนะคะ
แล้วก็พยายามเข้าไปในกลุ่มสื่อมวลชน
ถือ ไอแพด ที่เขียนข้อความเกี่ยวกับกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
พยายามถือให้นายกเห็นให้สื่อมวลชนเห็นข้อความใน ไอแพด
รักษาความปลอดภัยก็พยายามเข้าไปพูดคุย

แต่ว่าสุดท้ายนายกก็เข้าไปชมภาพยนตร์
โดยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นค่ะ ครับ